จะพาไปหลบไปในหาเป็นที่ส่วนตัวนิดนึง

นี่เหรอคะคือช่างตัดผมเหรอ?
ใช่ สาวสวยเซ็กซี่มีรอยสักสุดแนว
คือนางสาวนันทิชาพัฒน์ทองประเสริฐ
ตั้งอยู่ในที่พื้นที่เล็กที่ของ สามสิบสามทับสาม ถนนราชวิถี
ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งทุกวันจะมีลูกค้าทั้งไทยและชาวต่างชาติ
ใช้บริการด้วยความชอบอกชอบใจแล้วครับ
ทุกคนต่างขนานเธอว่าขนานนามเธอว่านางฟ้าบาร์เบอร์
ครับ โดยนอกจากจะตัดผมให้สุภาพบุรุษแล้วนะครับ
ยังทำซารอนให้สุภาพสตรีได้ด้วย
จากการตกแต่งเป็นบาร์เบอร์ย้อนยุคแบบฉบับอังกฤษ

และเปิดเพลงจากหนังดังขณะที่ช่างตัดผม
ก็ยังแต่งชุดตามตัวละครในภาพยนตร์ดัง
โดยมีนายนัทพิสุทธิ์มหาวิรุณกรชั

ดูแล้วก็สวยเซ็กซี่และลายศักดิ์สุดแนว
จริงนางดูแล้วน่ารักนะครับ